คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวความรักของคู่รักที่เราหลายคนลุ้นตั้งแต่เขาเป็นเพื่อนกันจนกระทั่งเขาเป็นแฟนนะคะ
หนุ่มนายนพัฒน์แล้วก็น้องใบเฟิร์น
บอกเลยนะคะช่วงก่อนหน้านี้ที่เราลุ้นกันแบบว่าจะก้าวผ่านคำว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่าแล้วก็ลุ้นนะคะ
จนกระทั่งเขามาเป็นแฟนกันค่ะแล้วบอกเลยเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันฟินจริงค่ะ
คือฟินมากฟินกว่าเดิมแล้วก็ที่หลายคนชื่นชอบตลอดก็คือคู่นี้เวลาไปเดทกัน
แม้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ดูเรียบง่ายแต่เราเห็นแล้วแค่นั่งทานข้าวแบบนี้มันดีต่อใจ

ดังทั้งคู่หาเวลามาเจอกันมันก็ว่ายากแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นการนั่งกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันพูดคุยหยอกล้อหรือว่าทริปที่ผ่านกันเป็นตากล้องสลับการแชร์ภาพ
หรือแม้กระทั่งออกกำลังกายเมื่อสักครู่
ล่าสุดนะคะพี่ออนผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามน้องนายหน่อยละกัน
เอาจริงเท่าที่คบมาเนี่ยถามน้องนายนะเดทไหนที่แบบประทับใจมากที่สุด
คืออยากให้ฟังคำตอบตรงนี้จริงฟังแล้วเป็นไวรัลแน่นอน
กรี๊ดแน่นอนอาจจะเป็นเดทไหนไปฟังน้องนายหน่อยค่ะ
กิจกรรมที่แบบดูทั่วไปเนาะธรรมดาแต่มันดูแสนพิเศษพิเศษอะไรอย่างนี้ ครับจริง
กินข้าวปกตินะ กินข้าวปกติแต่เหมือนใบเขาสัญญากับแฟนไว้มั้ง
ว่าแบบจะไลฟ์อะไรสักอย่างนี้แหละก็กินก๋วยเตี๋ยวกินกะเพรา
ใส่น้ำส้มสายชู ก็ก็ปกติตัวผมมันรู้สึกปกติแต่ก็แบบ
ก็เขินนิดนึงก็น่ารักดีตลกดีขำดีแต่ก็เป็นธรรมชาติของพวกเราอยู่แล้ว
เป็นปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษหรืออะไรมาก
หรือว่าอยู่ด้วยกันก็พิเศษแล้ว
ก็เป็นเวลาดีเป็นช่วงเวลาดีประมาณนั้น
ชอบตอนอ่านบทด้วยกันนะคือตั้งใจทำงานกันทั้งคู่
มันก็จะเปิดกล้องเวลาเดียวกันทั้งคู่
เป็น partner เป็นผมก็เขาก็เป็น partner ผมมาตลอดจริงๆ
ไม่ว่าจะ จะซ้อมหรือว่าถ่ายจริงอะไรก็เราก็ช่วยกันมาตลอดที่ผ่านมาทุกการถ่ายทำเลย โอ้โ ฮ น่ารก อืม จ้ะ ว้า ย เรื่องอะไรคะ น่ารักนะ คะ ก็ คือเป็นคลิปแบั บว่าทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน วันหลังอยากจะชวนทั้งสองท่าน มากินส้มตำกับพวกเราเพราะว่าพวก เราไม่นั่งโต๊ะนะคะ เรานอนไม่ใช่ ใช่ ค่ะ อืม